มังคุดจ้ามังคุดขายถูกเอาแบบว่าราคาพิเศษจากสวนสามโลร้อย
ส่งออนไลน์ขายทั่วประเทศจ้ามังคุดสดๆมาเลยจ้า
เป็นเจ้าของสวนจะมาขายเองเลยค่ะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะช่วงนี้ภาคใต้ยังคงมีฝนตก
ขณะเดียวกันบริเวณด้านรับลมมรสุมคือด้านตะวันตกของประเทศนับตั้งแต่ภาคเหนือตอนบน
จนถึงภาคใต้ตอนบนฝนยังคงตกชุกนะคะเปิดดูข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ไม่เป็นพายุก็เป็นร่องฝนนะคะส่วนไหนบ้างนะคะก็คือบริเวณทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบน
ใกล้ใกล้กับประเทศไต้หวันนะคะก็คือโซนร้อนลูปิดนั่นเองค่ะแต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบต่อไทยโดยตรง
ขณะที่ประเทศไทยจะมีฝนตกก็เพราะว่ามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมประจำฤดูนั่นเอง
หอบพัดเอาความชื้นจากทะเลขึ้นฝั่งเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะแถบสีส้มตั้งแต่เชียงใหม่
แม่ห้องศรตากกาญจนบุรีไล่ลงมาจนถึงภาคใต้ตอนบนจะยังคงมีฝนตกในช่วงนี้
เพราะฉะนั้นเตือนไปถึงภาคใต้โดยเฉพาะชาวเรือนะคะที่จะต้องออกเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เรือเล็กงดออกจากฝั่งด้วยค่ะส่วนพื้นที่ไหนจังหวัดใดจะฝนตกบ้าง
จังหวัดไหนโอกาสฝนตกมากหน่อยจากสีฟ้าเบาจางเนี่ย
จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้มสีชมพู

สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดตากค่ะ

ก็คือแถบจังหวัดพิศนุโลกพิจิตรด้วย
แล้วก็คล้อยไปช่วงเย็นนะคะคือบึงกาลสกลนครค่ะ
ส่วนอ่าวไทยยังมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
อันดามันสูง สองถึงสาม เมตรนั่นเองนะคะ
ฝนตกแบบนี้เกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวน
ถ้าหากว่าลมมันตัดกันเขาเรียกว่าลมเฉือนนะคะ
ลมมันพัดสวนทางกันมากก็เกิดเป็นพายุงวงช้างได้ค่ะ
เกิดขึ้นที่ไหนกันบ้างมีให้เห็นนะคะคุณผู้ชม
ไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกันหน่อย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลังคาปลิวหายไปหมดแบบนี้เลยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
เกิดพายุงวงช้างพัดถล่มบริเวณริมชายฝั่งชุมชนบ้านท่าเล
บ้านเกาะกลางตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
พายุหมุนพัดมาไม่ถึงนาทีแต่ว่าทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านพังระเนระนาดเสียหาย
บางหลังเนี่ยถล่มลงไปในทะเลเลยนะคะ
บ้านเรือนบางส่วนส่วนใหญ่ก็เสียหายเพราะว่าถูกลมพัดปลิวไป
ล้มลงมาแบบถอนรากถอนโคนด้วย
เห็นแบบนี้ก็เห็นอกเห็นใจพ่อแม่พี่น้องจริง
แต่ก็ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เห็นแบบนี้ต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดียังมีโอกาสเกิดแบบนี้อีกในระยะนี้นะคะ
ไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมากันบ้างค่ะ
ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงหน่อยอีสานนะคะอาจจะเบาบางตกบางพื้นที่เท่านั้นเอง
แต่ก็อาจจะไม่มากพอที่จะทำให้เกิดการทำการเกษตรได้อย่างอุดมสมบูรณ์
ทำให้พื้นที่เหนือเขื่อนมูลบนแห้งขอดค่ะมีแอ่งน้ำเหลืออยู่บ้างเป็นยอม
ชาวบ้านตลิ่งชันตะมนต์จราเข้หินก็เลยพากันไปหาปลาในแหล่งน้ำนี่แหละค่ะ
วิธีการคือลากอวนเลาะไปตามแอ่งน้ำได้ปลากดปลาเนื้ออ่อนตัวย่อม
ติดอวนมาไม่น้อยเลยทีเดียวเอาไปทำแกงป่าโดยใส่หน่อไม้ดองนะคะ
กินกันโอ้โหแบบนี้ทั้งครอบครัวทีเดียวประหยัดได้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในช่วงโควิดกันด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะประเทศไทยของเรานะคะก็ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวช่วงน้ำท่วมก็มีปลาให้หากัน
แต่ถ้าใครอยากจะอุดหนุนเกษตรกรที่ปลูกผลไม้เยอะแยะมากมายเลือกตามใจชอบเลยนะคะ
อย่างมังคุดช่วงนี้กำลังออกมารสชาติดีราคาถูกใจเดี๋ยวให้ไทยรัฐโลจิติกมารับไปเลยดีกว่า
อเดอร์มาเพียบเลยดิฉันลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
มาเลยจ้ะเตรียมเอาไว้เยอะมาก ขุดโลไล เปลี่ยนโลไล